ชังนะคะคุณผู้ชมไม่เพียงแค่ซุปตาน้องมะลิเท่านั้น
วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหกรุภาพเก่าแตกจริง ขุดกันมา
จะสวยหล่อกันขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ฉายแววพระเอกมาตั้งแต่สมัยฟันน้ำนมก็นี่เลยโดมปกรณ์ลำเป็นนายแบบโฆษณามาตั้งแต่ยังเด็กจนตอนนี้ใครๆก็เรียกเขาว่าหนุ่มหล่อขั้นเทพ
เช่นเดียวกับพระเอกรุ่นพี่หนุ่มสอนรามที่เด็กหล่อยังไงตอนนี้ก็ยังหล่ออย่างนั้นแม้อายุจะแตะหลักสี่มาแล้วแต่สาวๆก็ยังกรี๊ดกันทั้งเมือง
ฝากนักร้องสาวมาช่าวัฒนพานิชโพสต์ภาพพัฒนาการวัยเยาว์สวยเนี้ยบระดับพรีเมียมมาตั้งแต่วัยเตาะแตะยิ่งนานวันความสวยเซ็กซี่ยิ่งทวีคูณ
ด้านคุณแม่แก้วของพระเอกซุปตาณเดชน์คุกิมิยะ
ก็แบ่งปันภาพสมัยวัยละอ่อนของลูกชาย
ที่ฉายแววหล่ออินเตอร์ให้เหล่าฟอลลอเวอร์ได้กดไลค์
ฝากนางเอกร่วมค่ายก็ส่งภาพยิ้มหวานของเด็กหญิงรานี

นางเอกหน้าแบ๊วเจนนี่โพสต์รูปสมัยวัยไร้เดียงสา
พร้อมบรรยายภาพกัดตัวเองเรื่องการแต่งตัวด้วยว่า
สวยไม่ปรึกษาใครเลย
ส่วนสาวนัทมีเรียให้นิยามตัวเองว่าเด็กหลังปากใต้
นำซ้ำยังอำสามีอ้ำอธิชาติวัยแบบเบาะว่าหูกาง
ตาดำใหญ่เกินตัวน่ารักสู้เธอไม่ได้เลย
ส่วนรายนี้ความหล่อและหุ่นสุดเฟิร์มมาไกลเกินกว่าจะเรียกว่าเด็กอ้วนดำได้อีกแล้ว
แจ็คแฟนฉันเลยโพสต์ภาพวันวานสมัยแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องแรกของตัวเอง
รู้หรือไม่เด็กอ้วนแว่นหนาคนนี้โตมาจะกลายเป็นพระเอกตีขี้เล่นอาเล็กธีรเดช
นี่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้นำหลักฐานมาอวดชาวโซเชียลด้วยตัวเองจะไม่เชื่อจริงๆค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ดูเนี่ยหน้าเดิมกันทั้งนั้นเลย

แบบเดิมก็เพิ่มเติมคือความสวยหล่อขึ้นแล้วก็วิทยาการทางการแพทย์
นิดนึง นิดนึงนิดเดียวค่ะนิดนึง